คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้แอบเห็นใครรู้ไหม
นักร้องหนุ่มกระรอกน้อยคุณอ๊อฟสุพนัท
หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปก็นานนะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกแบบนี้คือมีกระแสข่าวออกมาว่า
หนุ่มอ๊อฟสุพนัทเนี่ยนะคะตกอับ

แล้วที่สำคัญนะคุณย้ายไปอยู่ค่ายเพลงใหม่
ค่ายเพลงนั้นก็ดันถูกปิดตัวลง
แล้วตัวเองก็ถูกลอยแพร่ขึ้นมา
ซึ่งหนุ่มออฟก็เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
อาจจะเพราะว่าเป็นช่วงที่ไม่มีผลงานผ่านหน้าจอออกมามากกว่าเนาะ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ตกอับอะไรนะคะ
แล้วแฟนเพลงที่คิดถึงผลงานของหนุ่มออฟเนี่ย
บอกเลยว่าอดใจรอกันอีกนิดเดียวเท่านั้น
เพราะว่าเจ้าตัวได้ทุบกระปุกลงทุนหลักแสนเลยค่ะ
เดินตามฝันทำซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดให้กับตัวเอง
โดยจะได้ฟังแล้วก็ชมเอ็มวีพร้อมกันเป็นครั้งแรก
ในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้แล้วค่ะ
รู้สึกตกใจฮะตะลึง
ก็รู้สึกว่าหัวข่าวค่อนข้างแรงอยู่นะฮะ
ก็บอกเลยว่าไม่ได้ตกอับหรอกครับผม

แต่ว่าตัวทีมงานเองก็ไปต่างคนต่างทำงานต่อกัน

ตามความฝันลงทุนเองนะฮะ

สำหรับผลงานซิงเกิ้ลใหม่ของอ๊อฟครั้งนี้ฮะ

หายไปไหนไม่ได้ตกอับไม่ได้ขาลงด้วย แล้วก็กำลังจะมีผลงานให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันนะคะบอกเลยว่าอยากให้ตั้งใจดูตั้งใจฟังกันเพราะว่าทุ่มลงไปเนี่ยด้วยใจเลยจริงๆ เนาะ
เออ ถึงหกหลักด้วยกันเลย นะคะคุณผู้ชมใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มออฟสุพนัทเขากลับมาแล้วนับถอยหลังอีกเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้น จะได้ชมซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มออฟนะคะ อืมค่ะ ใช่ ค่ะ